คุณผู้ชมจากเวสป้าเขียวที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
มาดูข่าวนี้หน่อยค่ะเป็นมอเตอร์ไซค์เหลือง
ตามหาตัวกันหน่อยซิเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เหลืองคันนี้
เขาขี่ย้อนสอนมานะแล้วมาชนเด็กนักเรียน
น้องได้รับบาดเจ็บแล้วไม่ได้ช่วยดูนะคะ
หนีไปเลยค่ะเอาดูภาพกันหน่อยนะคะ

จังหวะนี้เลยคุณผู้ชมรถมอเตอร์ไซค์เหลืองจะบอกว่าไม่เห็นก็ไม่ใช่
แล้วก็เขียนข้อความไว้นะบอกว่าขับย้อนสอนยังยังอีก
แจ้งความจับเลยน่าจะไม่ใช่วินนะแชร์จับมาหน่อยคันเหลือง
แล้วก็มีคลิปภาพนี้ค่ะน้องผู้หญิงที่โดนชนเขาอายุสิบปีเองค่ะ
เด็กหญิงสิรินทรเจริญรำก็กำลังเดินข้ามถนนตรงนี้
เป็นตรงริมคลองเจริญราษฎร์ปากซอยสิบสี่การเคหะบางพลีที่อำเภอบางเสาธงนะคะ
มอเตอร์ไซค์สีเหลืองคันนี้ย้อนสอนมาแล้วชนเข้าแบบเต็มแรงเหมือนกัน
น้องเนี่ยล้มกับพื้นแล้วมอเตอร์ไซค์ก็หนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดช่วงเก้าโมงของเมื่อวานนะคะตอนที่น้องกำลังจะไปโรงเรียน
ซึ่งน้องก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคือยังสื่อสารได้นะ
แต่น้องบอกว่าปวดท้องจุกแน่นท้องจนทนไม่ไหว
มีแผลที่ปากด้วยมีแผลที่หัวเข่าด้านขวาด้วย
คุณหมอก็ทำแผลให้แล้วก็ตรวจร่างกาย
บอกว่าอยากให้พักรอดูอาการแล้วก็เอ็กซาเรย์ดูหน่อย
ว่าที่บริเวณช่องท้องมันมีความผิดปกติอะไรไหม
ทีมข่าวของเราค่ะ ไปสอบถาม
แม่ของน้องสิรินทรที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ไปสอบถามคุณแม่อุทัยวันก็เล่าให้ฟัง
ว่าพอลูกสาวโดนชนแล้วเนี่ยมีคนพาไปส่งที่บ้าน
ตอนแรกแม่ยังไม่ได้อะไรคิดว่าเออลูกคงเจ็บไม่มาก
แต่ตอนเย็นเนี่ยโอ้โหลูกปวดท้องจนตัวงอเลยค่ะ
จุกแน่นทนไม่ไหวแม่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
ถูกรถมอเตอร์ไซค์เฉียวทำไมปวดท้อง
ทำไมจุกแน่นมากขนาดนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ
ตอนนั้นแม่ยังไม่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่แม่สงสัยแล้วพอแม่สงสัยปั๊บก็เลยอะ
เดี๋ยวไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าปากซอยที่เกิดเหตุหน่อยละกัน
แม่เห็นกล้องวงจรปิดเท่านั้นแหละค่ะโอ้โห
ลูกสาวฉันโดนชนอย่างแรงขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็หนีไปเลย
แม่ก็เลยพาลูกสาวไปแจ้งความไว้ที่สพบางเสาทง
ให้ติดตามตัวคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันเหลืองนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็อยากให้พลเมืองดีอะค่ะ
ช่วยกันแชร์เบาะแสหน่อยย้ำอีกครั้งนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเก้าโมงเช้า
จุดตรงนี้คือริมคลองเจริญราชปากซอย สิบ
ที่การเคหะบางพลีอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
ใครที่มีเบาะแสมีข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งไปหน่อยนะคะ
แล้วก็ไปเลยนะไม่ลงมาดูเลย